ความคืบหน้าคดีของนายเปรมชัยกรณสูตรกับพวกที่เข้าป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตกไปล่าสัตว์ไปฆ่าสัตว์ป่านะครับ
วันนี้อธิบดีอายการภาคเจ็ดแถลงความคืบหน้าว่า
มีความเห็นในการสั่งฟ้องคดีนายเปรมชัยหกข้อหาด้วยกัน
แล้วก็ไม่สั่งฟ้องห้าข้อหา
ขณะที่รองพบตรเตรียมยื่นความเห็นแย้งในคดีที่อายการสั่งไม่ฟ้องนะครับ

ข้อหาที่อายการภาคเจ็ดแถลงสั่งฟ้องนายเปรมชัยกรณสูตร
มีข้อหาที่มีอัตราโทษหนักสุด
คือข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท

ความผิดที่มีอัตราโทษรองลงมา
คือร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน สี่ ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท

ส่วนผู้ต้องหาคนอื่นก็ถูกสั่งฟ้องไม่ต่างกัน
แต่มากกว่านายเปรมชัย หนึ่งถึงสอง ข้อหา
โดยเฉพาะนายธานีทุมมาศโดนหนักสุด แปด ข้อหา
หนึ่งในนั้นมีข้อหาพยายามล่าสัตว์ป่า
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย
นางสมศรีวัฒนภัยศาลอธิบดีอัยการภาคเจ็ดระบุว่า
ยังมีข้อหาที่อายการภาคเจ็ดสั่งไม่ฟ้องนายเปรมชัยอีกห้าข้อหา
หลังจากนี้จะส่งสำนวนคดีกลับไปให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
พิจารณาว่ามีความเห็นชอบกับพนักงานอายการหรือไม่
หากเห็นชอบจะยื่นฟ้องต่อสารภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
แต่หากมีความเห็นแย้งจะต้องส่งสำนวนให้สำนักอายการสูงสุดเป็นผู้ชี้ขาด
ทางนี้พนักงานอายการภาคเจ็ดได้เรียกค่าเสียหายจากผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ตามที่เคยมีการสั่งซื้อเสือดำที่สวนสัตว์เชียงใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในราคา สี่แสนหกหมื่นสองพัน บาท
ส่วนการเรียกร้องค่าเสียหายตามพระราชบัญญัติ
ส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ต้องดำเนินการฟ้องร้องทางแพ่งต่อไป

จะเตรียมทำความเห็นแย้งไปยังอายการสูงสุด
เพื่อยืนยันว่าตำรวจจะมีความเห็นเดิม
หลังอายการภาคเจ็ดสั่งไม่ฟ้องนายเปรมชัยห้าข้อหา
และยังระบุว่าตำรวจทำสำนวนครบถ้วนอย่างละเอียดแล้ว
เพราะอายการมีความเห็นสั่งฟ้องนายเปรมชัยและพวกในข้อหาหลัก
แม้จะมีบางข้อหาที่สั่งไม่ฟ้อง
แต่ไม่ได้ส่งกลับมาให้ตำรวจสอบสวนเพิ่มเติม
จึงแสดงให้เห็นว่าสำนวนคดีมีความแน่นหนา
ฉากต่อไปคงต้องติดตามกันว่า
ความผิดที่แก๊งพรานบรรดาศักดิ์แก๊งนี้ได้ก่อไว้
จะได้รับโทษทันอันหนักหนาสาหัสเพียงใด
นับจากนี้ไม่นานกระบวนการยุติธรรม

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน